มาต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะเรื่องของสิบตำรวจโทยิงนะคะ
หลังจากที่มีเป็นข่าวนะคะแล้วก็อ้างถึงสวท่านหนึ่ง
แล้วก็คนก็อยากรู้ว่าสวคนนี้เป็นใคร ครับ
ล่าสุดมันก็จะมีประเด็นนะคะก็คือว่ามีคนไปเห็นป้ายชื่อนะคะ
สิบตำรวจโทหยิงคนนี้ขึ้นคู่กับสวคนหนึ่งที่วัดแห่งหนึ่ง
วันนี้ล่าสุดแกนนำพรรคก้าวไกลในฐานะโฆษกกรรมาธิการปปช.

เปิดชื่อเลยนะคะนะคะสมาชิกวุฒิสภาที่ มีชื่อติดป้ายพี่น้อง
คู่กับสิบ ตำรวจโท หญิง ที่เป็น ข่าวนะคะนายธีรัชชัยพันธุมาส สพรรค ก้าวไกลในฐานะ โฆษกกรรมาธิการป้อง พี่น้อง สื่อมวลชนที่ เคารพรัก ครับ กับผม รายชื่อพรรคก้าวไกล และ
ปราบปรามการทุจริต และประพฤติมิชอบ พร้อม สมาชิกพรรคก้าวไกลแถลง เดินหน้าตรวจ สอบข้อเท็จจริงนะคะ กรณีที่ผู้มีส่วน เกี่ยวข้อง กับ สิบตำรวจ โทหญิง กร ศศิบัว แย้ม ที่ทำร้าย ทหารหญิงเนี่ยค่ะเขาบอกหลังตรวจสอบเส้นทางรับ ราชการพบพิรุธมาพร้อมกับคุณรังสิมันต์โรม โฆษก ข้างในรู้เห็นนะครับ หรือรู้ว่า มันมีกรณี ลักษณะ ดังกล่าวบัญชี ผีตำรวจผีทหารพี่น้อง พี่น้อง สื่อมวลชน ครับ
นับตั้งแต่รับราชการเป็นตำรวจแล้วไปช่วยราชการกอรมนภาคสี่ที่ภาคใต้
ล่าสุดก็พบเอกสารได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษากิติมศักดิ์
คณะกรรมธิการกฎหมาย แล้วก็ยังพบชื่อสมาชิกวุฒิสภารายหนึ่ง
ขึ้นป้ายชื่อคู่กับสิบตำรวจโทยิงในวันวัดดังที่จังหวัดราชบุรี
ก็เลยต้องตรวจสอบว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
สมาชิกวุฒิสภาที่ถูกยื่นเรื่องตรวจสอบก็คือนายธานีอ่อนละเอียดนะคะ
เป็นสมาชิกวุฒิสภาและอดีตกรรมาธิการกฎหมายสนชค่ะ
ชาชนและเป็นโครงสร้างที่อุปถัมภ์ที่น่ารังเกียจที่สุด ให้ปรากฏขึ้นมา กรรมาธิการปปชได้เสนอวันนี้เพิ่มไปจะจะเชิญนะครับอีกสามท่านเข้ามา หนึ่งคือ นายธานีอ่อนละเอียดครับ นะที่ปรากฏ
ชื่อที่วัดแล้วก็มีชื่อในส่วนของกรรมาธิการ กิจการกฎหมาย
กระบวนการยุติธรรม นะครับที่อยู่ ในสภานิติบัญญัติแห่งชาติรวมและก็ที่
คุณศิกวัฒน์ วงสุวรรณเป็นผู้แต่งตั้ง นางสาวกรกศศิบัวแย้มเป็นที่
ปรึกษากิติมศักดิ์ประจำการธิการเข้ามาให้ ข้อเท็จจริงต่อกรรมธิการปปช.
สองพลเรือเอกศิตวัฒน์วงสุวรรณ นะครับซึ่งเป็นผู้เซ็นคำสั่งแต่งตั้งว่ามีความเกี่ยวพัน
และไปถึงระบบอุปถัมภ์นี้หรือไม่ ด้านนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล ครับ
ในฐานะโฆษกสำนักงานปปชได้พูดถึงคดีนี้นะคะว่า
มีการส่งเรื่องร้องเรียนมาแล้วสองราย แต่ว่าข้อมูลที่นำมาร้องยังไม่มีรายละเอียดมากนักค่ะ
เพราะว่านำข้อมูลการเสนอข่าวจากสื่อมวลชนมาร้องเรียนซึ่งไม่มีการระบุชื่อสว.
เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการปรักปรำต้องมีรายละเอียดให้ครบถ้วนด้วยค่ะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ไปค่ะ ไปตามป้ายนี้ค่ะ
ไปที่สาราอเนกประสงค์วัดบางลี่เจริญธรรมที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ซึ่งวัดนี้เนี่ยที่ติดป้ายชื่อสวธานีคู่กับสิบตำรวจโทหยิง
ครับ ฮะ ป้ายก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมนะคุณณัฐพงศ์
เจ้าอาวาสบอกไม่สะดวกให้สัมภาษณ์แต่ก็แจ้งว่าจะไม่มีการปลดป้ายออก
แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มบอกว่าครอบครัวสิบตำรวจโทยิงเป็นคนดีชอบทำบุญ
แต่เจ้าตัวไม่ได้มาบริจาคด้วยตัวเอง ส่วนสวนั้นทางวัดไม่เคยพบตัวค่ะ
และสำหรับความคืบหน้ากรณีที่ถูกผู้เสียหายแจ้งความฐานค้ามนุษย์
ทั้งสิบตำรวจโทหยิงและแฟนหนุ่มตำรวจกำลังอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
เดี๋ยวเสร็จสิ้นแล้วก็จะแจ้งข้อหาให้ทั้งสองคนรับทราบค่ะ